การสร้างเขื่อนยังคงเป็นปัญหาอยู่ในหลายประเทศของอาเซียนนะครับ
อย่างเช่นที่ลาวที่มีโครงการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงถึง เก้า แห่ง
ซึ่งบรรดากลุ่มอนุรักษ์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญต่างแสดงความเป็นห่วงนะครับว่า
จะไปทำลายแหล่งประมงน้ำจืดรวมถึงพื้นที่ปลูกข้าวที่สำคัญ
เพราะว่าการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงในจีนตอนนี้ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศในปลายน้ำแล้ว
ในขณะที่โครงการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำสารวินในพม่าก็มีเสียงคัดค้านจากคนในพื้นที่ว่า
จะไปทำลายวิถีชีวิตชุมชนทำให้จะต้องมีผู้อพยพจำนวนมาก
และที่สำคัญครับโครงการนี้ได้มีการปรึกษาหารือที่ไม่โปร่งใสกับคนในท้องถิ่นครับ
เมื่อพระอาทิตย์ในยามเช้าทอแสง เชียงของ อำเภอเล็กๆในจังหวัดเชียงราย
ซึ่งตั้งอยู่ติดลำน้ำโขงจะเต็มไปด้วยเรือหางยาวขนาดเล็กหลายร้อยลำ
ที่รอรับส่งพ่อค้าแม่ค้าและนักท่องเที่ยวเพื่อข้ามไปยังฝั่งลาว
เชียงของเป็นเมืองท่าสำคัญสำหรับการค้าชายแดน
และเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางไปยังนครหลวงพระบาง
จะต้องเดินทางมาเพื่อข้ามฝากไปยังห้วยทราย
เมืองท่าเล็กๆของลาวที่ถูกขั้นกลางด้วยสายน้ำที่ไหลเชี่ยวของลำน้ำโขง
แต่สิ่งที่ชาวบ้านที่นี่ต่างวิตกกังวล
คือทุกวันนี้เชียงของเปลี่ยนไปจากอดีตเป็นอย่างมาก

ชาวประมงที่นี่สามารถจับปลาได้มากกว่า สิบ กิโลกรัมต่อวัน
แต่ทุกวันนี้พวกเขาจับปลาได้เพียงวันละ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม
และบางวันพวกเขาแทบจะจับปลาไม่ได้เลย

เนื่องจากในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
จีนได้สร้างเขื่อนขนาดใหญ่ถึง หก แห่งบนแม่น้ำโขง
ซึ่งทอดยาวเป็นระยะทางกว่า สี่พันแปดร้อย กิโลเมตร
จากทิเบตผ่าน หก ประเทศ และไหลออกสู่ทะเลจีนใต้
แต่พื้นที่ตรงนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวร
เพราะรัฐบาลลาวได้เริ่มโครงการก่อสร้างเขื่อนดอนสะโฮง
เขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่
ท่ามกลางกระแสการต่อต้านของภาคประชาสังคม
และรัฐบาลของประเทศเพื่อนบ้าน

รวมทั้งชาวประมงอีกหลายล้านคนที่อาศัยอยู่ตลอดลำน้ำโขง

คือแผนก่อสร้างเขื่อนอีกเก้าแห่งบนลำน้ำโขงของลาว
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญออกมาวิจารณ์ว่า
จะส่งผลกระทบต่อพื้นที่รุ่มน้ำโขง
ซึ่งเป็นแหล่งประมงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดของโลก
และเป็นพื้นที่เพาะปลูกข้าวที่สำคัญของกัมพูชาและเวียดนาม
พื้นที่บริเวณนี้อยู่ห่างจากชายแดนลาวกัมพูชาเพียงไม่ถึงสองกิโลเมตร
โดยพื้นที่ตรงนี้เองยังมีน้ำตกและบ่อน้ำที่สวยงามหลายแห่ง
อีกทั้งยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำสายพันธุ์หายากอย่างโลมาอิราวดี
แต่พื้นที่ตรงนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวร
เพราะรัฐบาลลาวได้เริ่มโครงการก่อสร้างเขื่อนดอนสะโฮง
เขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่
ท่ามกลางกระแสต่อต้านจากภาคประชาสังคม
และรัฐบาลของประเทศเพื่อนบ้าน
นายนิวัตรร้อยแก้ว ประธานกลุ่มรักเชียงของได้เปิดเผยว่า
เขื่อนเป็นสิ่งที่อันตรายต่อลุ่มน้ำโขงเป็นอย่างมาก

ทั้งระบบนิเวศระดับน้ำในแม่น้ำ

ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาใหญ่มาก
แม้รัฐบาลลาวจะได้ให้คำมั่นสัญญาว่า
จะหามาตรการมาบรรเทาผลกระทบจากเขื่อน
เพื่อปกป้องวิถีชีวิตของชาวประมงในพื้นที่รุ่มน้ำโขง
รวมทั้งจะมีการสร้างบันไดปลาโจร
เพื่อให้ปลาสามารถขึ้นไปวางไข่ที่บริเวณเหนือเขื่อนได้
แต่ก็ยังไม่มีสิ่งใดมายืนยันว่า
บันไดปลาโจนนี้จะสามารถใช้งานได้

บันไดปลาโจนนี้จะสามารถใช้งานได้จริง

ที่ทอดยาวเป็นระยะ สองพันแปดร้อย กิโลเมตร

จากนั้นก็ไหลออกมาเป็นเส้นกั้นพรมแดนระหว่างไทยพม่า
ก่อนจะไหลกลับเข้าพม่าและบรรจบกับทะเลที่รัฐมอน
บนลำน้ำสารวินมีโครงการก่อสร้างเขื่อน
ที่เป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลพม่ากับจีนถึงเจ็ดแห่งด้วยกัน
โครงการก่อสร้างเขื่อนนองผาในรัฐฉาน
ซึ่งเป็นเขื่อนที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมกะวัตต์
ก็ถูกต่อต้านจากชุมชนชาวไทยใหญ่
และกลุ่มชาติภัณฑ์อื่นในพื้นที่เป็นอย่างมาก
เพราะร้อยละเก้าสิบของกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้
จะถูกส่งไปขายยังประเทศจีน
แต่รัฐบาลพม่ากลับไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่
มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการเขื่อนน้องผาแต่อย่างใด
อีกทั้งยังไม่มีการเปิดเผยรายงานผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ซึ่งนี่ทำให้ชาวบ้านต่างหวัดกลัวว่า
รัฐบาลจะปล้นชิงทรัพยากรอันมีค่าของท้องถิ่น
เพื่อไปขายให้กับต่างชาติ
อกจากนี้สิ่งที่สร้างความกังวลให้กับคนในพื้นที่มากที่สุด

เพราะพื้นที่ที่รัฐบาลพม่าวางแผนจะก่อสร้างเขื่อนน้องพานั้น
เป็นสมรภูมิของการสู้รบระหว่างกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธหลายกลุ่ม
ที่ยังคงต่อสู้เพื่อปฏิเสธอำนาจของรัฐบาลพม่าจวบจนถึงปัจจุบัน
ดังนั้นการสร้างเขื่อนหนองผาในพื้นที่นี้
จะยิ่งนำไปสู่การเผชิญหน้ากันบ่อยครั้งมากยิ่งขึ้น
จนนำไปสู่สงครามที่บานปลาย สลิสายุคตนัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน